คืนวันเสาร์ที่ผ่านมาฝนตกเกือบสามชั่วโมง
ย่านเมืองทองแจ้งวัฒนะนะฮะน้ำท่วมขัง
รถจักรยานยนต์จอดเสียหายอยู่หลายคันนับร้อยคัน

แต่คงไม่แช่เหมือนที่เราจะเล่าข่าวนี้มั้ง
เพราะว่าที่แช่อยู่เนี่ยคือคิดว่าถึงที่พักแล้ว
คอนโดแล้วปลอดภัยแล้วจอดรถเอาไว้ชั้นใต้ดิน
แต่ใครจะไปรู้ล่ะคุณว่าน้ำมันจะเข้าท่วมชั้นใต้ดิน
แล้วก็ท่วมเกือบจะมิดรถเลย

แล้วก็เจ้าของเนี่ยเขามีการโพสต์ด้วยโพสต์ลงโลกโซเชียลค่ะ

ไปเรียกความรับผิดชอบจากทางคอนโด

ต้องให้ทางบริษัทประกันภัยรถมาจ่ายสิ
แต่จริงการขุดชั้นใต้ดินของอาคารต่าง
เขาต้องมีแนวทางการระบายน้ำที่ดีนะ

เครื่องสูบน้ำเครื่องปั่นไฟใช้ในการสูบน้ำอีก
มันต้องมีระบบแบบนี้ดูแลเยอะเลย
ใช่ จากกรณีนี้เนี่ยนะคะโลกโซเชียลเขาก็แชร์ภาพ
การเป็นรถยนต์เสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วม

ผู้ที่ใช้ เฟซบุ๊ก เนี่ยชื่อว่าแนนกกเจริญพงศ์

แล้วก็มีข้อความในการร้องขอความเป็นธรรม

อย่างที่คุณสืบสกุลบอกว่าช่วงค่ำวันเสาร์
ถึงกลางดึกวันเสาร์ฝนตกหนัก
แล้วช่วงเข้าสู่วันอาทิตย์
ตอนดึกเลยประมาณตีหนึ่งค่ะ
น้ำก็เข้าท่วมลานจอดรถชั้นใต้ดินของคอนโด
ก็ทำให้รถยนต์ที่จอดอยู่ถูกน้ำท่วมเสียหายกว่าสามสิบคัน
จนถึงตอนช่วงประมาณเช้าของวันจันทร์

เพราะว่ายังไม่มีการสูบน้ำออกจากลานจอดรถชั้นใต้ดิน
เนื่องจากทางคอนโดเขาก็แจ้งว่าที่สูบออกไม่ได้
คือปั๊มน้ำเสียตั้งแต่เมื่อวาน
ทีนี้ภายหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ก็ประมาณสักสิบโมงครึ่งของวันจันทร์
สูบน้ำจากเทศบาลก็มาช่วยได้ส่วนหนึ่งค่ะ
ของเทศบาลนครปากเกร็ดเนี่ยนะคะมาช่วยได้ส่วนเดียว
ทำอะไรไม่ได้มากเพราะว่าระดับน้ำไม่ลดลง
เนื่องจากน้ำในคลองไงคุณ ครับคุณสิ

เห็นแบบนี้ก็ใช่สิคะก็ช็อกสิ
แล้วที่สำคัญนะไฟฟ้าก็ใช้การไม่ได้ด้วย
คือไฟฟ้ามันตัดไปตั้งแต่ตอนตีสามของวันอาทิตย์แล้วแหละ
ทีนี้จะรอน้ำลดถึงจะช่วยเหลือแล้วก็ตรวจสอบความเสียหายได้
คือเดี๋ยวพอไม่มีไฟฟ้าปั๊มน้ำปั๊มอะไร
มันก็ใช้ไม่ได้ถูกไหมระบายน้ำออกไม่ได้อีก
ใช่ค่ะ ทีนี้ผู้เสียหายเขาก็เลยมีการสอบถาม ครับ
ไปยังนิติบุคคลของคอนโดถามถึงความรับผิดชอบกรณีที่เกิดขึ้น
นิติบุคคลของคอนโดตอบมาเลยบอกว่า
ถ้ารถยนต์ที่เสียหายมีประกันให้ทางบริษัทประกันรับผิดชอบไปเลย
แต่ถ้ารถคุณไม่มีประกันหรือว่าคุณซื้อประกันภัยชั้นสองชั้นสาม
ก็รอตรวจสอบประเมินค่าเสียหายละกัน
เพื่อไปแจ้งให้กับทางเทศบาลเขามาจ่ายค่าเยียวยาบอกมาแบบนี้
นั่น คือแค่ค่าเยียวยานะแล้วค่าเสีย หายของรถน่ะ แล้ว อืม

ส่วนความเดือดร้อนของลูกบ้านในคอนโดที่ถูกตัดไฟเนี่ย
ก็แก้ไขโดยการที่ให้ไปพักที่โรงแรมบริเวณใกล้เคียง
แล้วนอกจากนี้ที่ทำให้ผู้เสียหายเดือดอีก
เกิดจากการที่ผู้จัดการคอนโดเขาออกมาให้ข่าวกับสื่อ
ปฏิเสธสิ่งที่ผู้เสียหายมีการโพสต์ลงโซเชียลว่า

ทีนี้ก็เลยทำให้ผู้เสียหายเกิดความไม่พอใจ
ว่าเอ๊ะทำไมคอนโดถึงไม่แสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็เลยมีการโพสต์ภาพแล้วก็แฮชแท็กด้วยค่ะ

กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยกรณีนี้
หลายคนบอกว่าโอ้โหพอซื้อรถมาจอดไว้ที่คอนโด
จอดชั้นใต้ดินแล้วพอน้ำท่วมแบบนี้จะทำยังไงต่อ
ก็จะหวั่นใจนะฮะแล้วก็รถที่เสียหายไปแล้ว

เราพูดคุยในแง่มุมของกฎหมายดีกว่า
เพราะว่าวันนี้อาจารย์วสันอยู่ตรงนี้แล้ว เชิญเลย
เพราะว่าวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้เนี่ยเราคุยประเด็นกฎหมายกัน
แล้วก็ในวันพุธวันนี้มีประเด็นร้อนในเรื่องนี้พอดีนะคะ
อยู่กับทนายวสันฝีมือช่างรองประธานเผยแพร่กฎหมาย
สภาทนายความค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
โอ้ถ้าเป็นรถอาจารย์อาจารย์จะปวดใจไหม

เพราะว่าความเสียหายนี่มันเรื่องน้ำท่วมนี่มันสำคัญ
ครับ นะครับเพราะว่าถ้าใครโดนไปแล้วเนี่ยนะครับ
มันจะเหมือนกับว่าจะต้องเคลมทั้งหมด
อาจารย์ครับก่อนจะคุยข้อกฎหมายกับอาจารย์
ฟังเสียงของผู้ที่เดือดร้อนกันหน่อยดีกว่า
เพราะว่าอยู่ในสายกับเราคุณอิทธิรุษสุรเชษพงศ์นะครับ

เพราะคนอื่นก็มีที่รถเขาเสียหายเหมือนกัน

เล่าเหตุการณ์วันนั้นเล่าความเสียหายให้ฟัง

ระดับน้ำลดลงหรือยังคะ

เมื่อไหร่ฝนตกหนักยังไงฮะ

แล้วก็เหตุมันเกิดตอนกลางคืน
ประมาณฝนตกหนักช่วงประมาณเที่ยงคืน
แล้วก็แต่ผมเนี่ยมารู้ตัวตอนเช้าครับ
จริงก็จอดใต้ชั้นใต้ดินนี้เป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ประจำครับผมจอดมาห้าปีแล้วครับ

ไม่เคยครับเคยปีห้าสี่ก็ไม่ท่วมครับ

แสดงว่าพอผ่านไป สี่ห้า ชั่วโมงก็ประมาณเกือบตีห้าแล้ว
คุณอิทธิรุธรู้สึกตัวแล้วยังไงต่อครับ
คือผมตื่นตอนเจ็ดโมงอะครับ ครับ
แต่จริงผมนอนตอนตีสามนะ
คือตอนช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยแล้วเขามีการลงไปเข็นรถอะไรกัน

เสร็จแล้วก็ตื่นเช้ามาเจ็ดโมงลงมาก็
น้ำก็ครึ่งคานกว่าไปแล้วครับ
วินาทีที่เรามองไปชั้นใต้ดินแล้วน้ำท่วมรู้สึกไงครับ

กว่าจะได้รถมาแต่ละคันเนี่ยมันก็แสนสาหัส ค่ะ
หลังจากนั้นทำยังไงครับมีหน่วยงานมาช่วย
หรือว่าเราเอารถออกมาหรือว่ายังไงฮะ

ก็พยายามเห็นเขาพยายามตามเทศบาลตามอะไรกัน
แต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นใครมา
ก็มีคนงานแถวนั้นนะครับที่มาช่วยกันเข็นรถ

ค่ะ เข็น ขึ้น ครับบางคันเนี่ยอย่างรถ ผมเนี่ยมันเข็นไม่ได้เพราะล้อมันไม่หมุน

ก็ต้องใช้หาแม่แรงมายกหน้าครับ
ดำน้ำลงไปเอาแม่แรงไปวางด้านล่าง
แล้วก็ยกพอยกเสร็จปั๊บพอยกหน้าเสร็จก็แม่แรงดึงออก
แล้วก็เลยเอาขึ้นมาได้ในเช้าวันจันทร์เหรอครับ
เอาขึ้นมาได้วันอาทิตย์ช่วงบ่ายครับ
เพราะวันอาทิตย์ช่วงบ่ายแล้วนะครับ ก็ ค่ะ
คันอื่นก็ต้องเข็นออกมาทั้งที่น้ำยังเต็มรถอย่างนั้นเหรอฮะ

คุณอิทธิรสครับพูดถึงสภาพรถตอนนี้หน่อยค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างรถอยู่ที่ไหนคะ

แล้วก็จากการประเมินความเสียหายเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็
ยังไม่ทราบรายละเอียดผมไปทุกวันนะฮะ

แต่ว่าประกันเนี่ยรับ

สงสัยจะทำคันนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นรถไฟฟ้า
คือวงเงินเนี่ย

แต่ค่าซ่อมเนี่ยมันอาจจะเกินวงเงินทุนประกัน
คุณอิทธิรุธนี่รถประกันชั้นหนึ่งป่ะครับ
อะไรนะครับ ชั้น หนึ่งครับชั้นหนึ่งครับ รถนี่ ประกันชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
และทีนี้เราได้มีการคุยกับทางประกัน

หมายถึงว่าทางนิติบุคคลหรือว่าทางไหนครับ
ทางประกันประกันรถยนต์ก่อนฮะ
ทางประกันรถยนต์เนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะลองเอาอะไหล่ออกมาตีแผลให้หมดเลย
ว่าค่าซ่อมเท่าไหร่คือตามกระบวนการคงต้องเป็นแบบนั้นนะ

ถ้าไม่เกินทุนประกันเขาคงซ่อมให้
แต่ถ้าเกินทุนประกันเข้าใจว่าเขาคงจะอาจจะคืนทุน
เอามุมถ้าเกินประกันเราคิดอีกมุมถ้าเกินประกัน
เราจะไปเรียกร้องจากที่ไหนยังไง
ต่อไหมครับคอนโดคอนโดที่เขาต้องดูแลรับผิดชอบเรื่องของระบบน้ำระบบไฟนะครับ

คุณอิทธิรุธได้ไปคุยกับคอนโดเขาบอกว่ายังไงบ้าง
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเรียกประชุมลูกบ้าน
หนึ่งสองก็คือจะให้ลูกบ้านเนี่ยรวมเอาความเสียหายต่างๆไปรวมที่นิติบุคคล
ยื่นฟ้องไปที่เทศบาล เพราะค่าความเสียหายมันเกิดขึ้นรวมทั้งของของของส่วนตัวแล้วก็ของส่วนรวม
แต่ว่ามุมมองของผมผมมองว่าจริงนิติบุคคลเนี่ยต้องรับผิดชอบเบื้องต้นด้วย
ครับ แต่ว่ายังไม่ยังไม่มีเรื่องนี้
อิทธิรุธครับมีทั้งหมดประมาณกี่คันที่เข้าพูดคุยกับเพื่อนบ้านเนี่ยฮะ
เกือบยี่สิบกว่าคันนะฮะ
กว่าคันใช่ไหมคะแล้วอันนี้นัดหมายกันหรือยังคะ
ว่าจะมีการประชุมจะมีการเจรจากันวันไหนเมื่อไหร่คะ
ผมคุยกับผู้จัดการนิติบุคคลเมื่อวานนี้

ตอนเย็นเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาขอเคลียร์น้ำออกก่อนคือ
หมายถึงว่าให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติก่อน สองสาม วัน

ครับคุณอิทธิรุธครับเราอยู่กับทางทนายท่านรองประธาน
แพร่กฎหมายสภาธนายความนะครับ
ฝากคำถามอะไรไว้หน่อยครับเพราะเดี๋ยวพวกผมก็จะ
เจาะคำถามให้ชาวบ้านด้วยเหมือนกันครับ
คืออย่างผมยกกรณีของผมเลย คือรถผมเนี่ยซื้อมา ราคาหกแสน ค่ะ
ทุนประกันผมห้าแสนสามครับผมส่งไปได้ประมาณสามสี่
งวด สามสี่งวด เสร็จแล้วก็ถ้างานนี้คืนทุนประกันเนี่ย
ต้องไปเอากับใครหรือว่าผมต้องส่งต่อโดยส่งลูกกุญแจไปค่ะ

งั้นคุณอิทธิรุธก็รอฟังหน้าจอด้วยนะครับเดี๋ยวถามทนายให้ด้วยนะครับ
แล้วก็ประเด็นอื่นว่าการเรียกร้องความรับผิดชอบจากทางคอนโด
หรือว่าทางเทศบาลอะไรมันจะเป็นยังไงนะครับ
ขอบคุณคุณอิทธิรุธนะครับ ก็เดี๋ยวเราพูดคุยกับทางอาจารย์วสันต์

เป็นข้อไปตอบคำถามคุณอิทธิรุธก่อนแล้วกันนะครับ

ครับไอ้เรื่องที่ ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ
จะต้องรับผิดชอบนี่คือน้ำท่วมต้องรับผิดชอบแน่นอน ครับ
คือรับผิดชอบในเรื่องของ การที่ไปทำให้คนอื่นเขาเสียหายนะครับ
การที่เอ่อเอ่อไปชนทรัพย์สินเสียหายแล้วก็ที่สำคัญนี่คือตัวนี้เป็นเรื่องน้ำท่วม ครับ

อาจารย์ถึงแม้ว่าบริษัทประกันนั้นอาจจะไม่ได้ระบุเป็นคำพูดชัดเจนว่าน้ำท่วม
แต่ยังไงก็จะต้องรับผิดชอบครอบคลุมถูกไหมค
ใช่ครับมันจะมีข้อสุดท้ายระบุเพียงว่า รับผิดชอบในตัวรถทรัพย์สิน
ก็คือไฟไหม้กับสูญหายเท่านั้นเองแต่ไม่ได้ระบุเรื่องน้ำท่วม
ครับ อ่า ฮะ แต่ไม่พ้นความรับผิดนะครับ จะต้อง จะต้องรับผิดในเรื่องน้ำท่วมด้วยครับ อื
จะประกันเฉพาะประกันไปชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งส่วนเรื่องของทุนประกันไม่ครอบคลุมเรื่องของราคา
ครับ คุณผู้ชมคะพูดคุยกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่นี้พูดคุยทางโทรศัพท์กับคุณอิทธิรุต
ที่บอกว่าซื้อรถมา หกแสน แล้วทุนประกันเนี่ย ห้าแสนสาม
พอเจอน้ำท่วมขึ้นมาคำถามที่ทิ้งเอา
ไว้ฝากถามอาจารย์วสันต์ต่อว่า
หลังจากนี้ต้องผ่อนไฟแนนซ์ต่อไหมหรือว่าผมต้องผ่อนกุญแจ
หรือว่าผมจะเรียกความรับผิดชอบจากใครได้

เรื่องเกี่ยวกับทุนประกันเมื่อสักครู่นี้
ที่บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างที่กำลังจะประเมิน

อาจจะต้องตีคืนรถอะไรยังไงฮะอาจารย์อธิบายหน่อย

คือรถเราเนี่ยสมมติประกันกันไว้ห้าแสนสาม นะครับ ครับ
ก็แสดงว่ามันยังขาดอยู่อีกประมาณเจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นเนี่ย ครับ
คือประกันเนี่ยเขาก็จะชดใช้เพียงห้า

ก็คือเป็นส่วนที่เราต้องไปเรียกร้องกับผู้ที่มาทำให้รถเรานี่เสียหาย
เราก็ต้องไปดูหาดูว่าใครจะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้
ก็จะมีคอนโดนี่ไงครับ
ค่าซ่อมโอ้โหมันเยอะเหลือเกิน เจ็ดแปด แสนแล้วเราไม่อยาก
เราไม่มีเงินที่จะไปซ่อมเนี่ย
เขาก็จะจะเอารถเนี่ยว่าเป็นรถที่ว่าใช้การไม่ได้
แล้วเงินตัวนี้เราถ้าถ้าถ้าเราผ่อนเสร็จแล้วก็เงินนี้ก็อยู่ที่จะจะอยู่ที่เรา นะครับ ครับ

รถไม่ต้องซ่อมแล้วแล้วก็หมายความว่าทำเป็นรถแบบว่าไม่มีมูลค่าแล้วนะครับ
โทรรถไปเลยออกรถออกไปเลยครับ

ใช่ครับ ทีนี้ส่วนที่เหลือเราคิดว่ารถเราเนี่ยราคามันมันไม่ใช่เท่านี้นะใช่ไหมฮะ
ครับ ถ้ามันไม่ โดนน้ำท่วมมันไม่ใช่เท่านี้ นะ แต่ว่า
ใช่ครับมันจะมีเพิ่มขึ้นอีกเราก็ต้องไปดูในส่วนที่ว่า
บุคคลใดที่มีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้นครั้งนี้ครับ

ว่าคอนโดเนี่ยเขาได้ใช้ความระมัดระวัง
พึงมีในด้านการประกอบวิชาชีพตรงนั้นหรือไม่
เอาล่ะทีนี้เราตีไปถึงเรื่องของการเรียกร้องค่าเสียหายแล้วอาจารย์

ลูกบ้านทำอย่างไรต้องเรียกร้องค่าเสียหายจากไหนเพราะมีอีกตั้งยี่สิบกว่าคันอาจารย์
ครับก็ต้องดูถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นนะครับ
มันเกิดขึ้นอยู่ตรงที่จอดรถด้านด้านล่างใช่ไหมครับ ครับ
ก็ต้องดูว่าทางคอนโดเนี่ยเขาได้มีมาตรการการป้องกันอย่างไรบ้าง
ในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องชั้นใต้ดินเนี่ย นะครับ ครับ
ต้องรู้แล้วว่าเนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาฝนตกอะไรเงี้ยนะครับ
ต้องเตรียมพร้อมเรื่องเครื่องสูบน้ำ นะครับ อ่าฮะ
หรือการที่จะทำยังไงที่ให้มันน้ำไม่สามารถเข้าไปตรงนี้ได้
คอนโดคอนโดมีแต่ว่ามันเพิ่งเสียเมื่อวานนี้

นี่แหละครับก็นี่ก็จะเข้าที่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ระมัดระวังตามสมควรไงครับครับ

ผลที่เกิดเสียหายขึ้นคุณจะต้องรับผิดชอบไง

ก็ฝนมันตก น้ำมันท่วม

เขาจะเรียกว่าส่วนมากที่เขาจะสู้กัน
ครับเขาก็จะสู้เรื่องว่าอ๋อนี่เป็นเหตุสุดวิสัย

ก็คือเหตุที่เกิดขึ้นโดยไม่อาจจะคาดคิดได้ ครับ
แล้วก็เราไม่สามารถจะป้องกันได้
นะครับมันเกิดขึ้นมาโดยเห็นภัยพิบัติขึ้นมาแล้วอย่าง เงี้ยครับอ่าฮะ

แต่ว่าก็อย่าลืมว่าเราเนี่ยได้จัดการใช้ความระมัดระวัง
เตรียมพร้อมในเรื่องของการที่จะป้องกันตรงนั้นหรือยัง อือฮึ
ถ้าเราทำเพียงพอแล้วเหมาะสมแล้วตรงนั้นนะครับ
เราก็อาจจะเป็นเหตุสุดวิสัยได้ครับ

ครับก็เหตุการณ์อย่างนี้นะครับก็ต้องมีส่วนที่ที่มาสอบนะครับ
ถ้าเบื้องต้นนี้ผมว่าประกันเนี่ยเขาก็ต้องมาสอบ
เขาก็ต้องดูเขาต้องมีคนที่มาดูพื้นที่

ใช่ครับเขาก็ต้องมาประเมินดูว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ
กรณีที่อาจารย์พูดสักครู่เมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดสมมตินะ
มันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆแปลว่าอะไรคะ
ว่านิติคอนโดเขาไม่ต้องรับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นกับลูกบ้าน

ครับคือส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดเป็นเหตุสุดวิสัยเนี่ยเขาจะอ้างเพราะ
คือเรื่องความละเมิดเนี่ยความรับผิดชอบเนี่ยจะอ้างผิดรับผิดนะครับ
ก็คือคนที่จะปฏิเสธความรับผิดเนี่ยก็จะอ้างเหตุเรื่องเหตุสุดวิสัย
อาจารย์วิเคราะห์กรณีนี้หน่อยได้ไหมครับ

เราก็ต้องดูว่าเนี่ย ตรงที่เป็นที่จอดรถนี่แหละ

ปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องบำรุงรักษาอย่างไร ดูแลอย่างไรโดยใคร ค่ะ

เจ้าของสถานที่เขาได้ดูแลจัดการเตรียมพร้อมในเรื่องดังกล่าวนี้หรือไม่

นะครับเรื่องฝนตกเนี่ยมันก็ต้องเกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นยังไงครับ
มันก็ต้องมีการมีการประกาศมีการอะไรก่อนใช่ไหมครับ

แล้วก็มันก็เกิดทยอยมาเราจะมีการป้องกันยังไงแล้วก็ แล้วได้ทำไปหรือไม่นะครับ
ไม่ใช่มาปล่อยอย่างนี้นะครับไม่ได้

นอกจากนิติแล้วอาจารย์ต้องเรียกเลยไปถึงอย่างนี้เขาบอกว่านิติบอกว่าต้องไปเรียกอะไรนะจากเทศ
บาลจ่ายค่าเยียวยาค่าเยียวยามันก็คือค่าเยียวยา

ก็คือเทศบาลเนี่ยเราก็จะดูว่าเขาจะต้องมารับผิดชอบไหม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

ก็คือในเรื่องเช่าซื้อเนี่ยมันมีทั้งเช่าทั้งซื้อนะครับก็หมายความว่าเราก็จะต้องผ่อนเขาทุกเดือนพอผ่อนครบเดือนพอผ่อนครบจำนวนแล้วเนี่ยรถถึงจะโอนมาที่เรา แต่ ตอนนี้ผ่อนยังไงไปรถมันก็ไม่ได้มาหรอกครับเพราะ ว่ามันเป็นรถเสียหายแล้วครับ เนี่ย ตรงนี้ครับค่ะอืม อืม ครับอืม่ อาจารย์ครับเจ้าของรถต้องไปสู้คดีกับคอนโดเองนิติบุคคลเองหรือว่าทางประกันจะเป็นตัวแทนในการเรียกค่าเสียหายจากจากคอนโด ใชครับเราก็ต้องร่วมมือกันนะครับ ทั้งทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะว่ามันครับ
ไม่มีบุคคลที่สามไงครับมันมันเป็นลักษณะนี้ถ้ามีบุคคลที่สามมาทำให้เกิดอย่างนี้นะครับไม่ใช่เป็นภัยอย่างนี้น้ำ ท่วมอย่างนี้นะครับมีบุคคลที่สามมาเนี่ยประกันภัยเนี่ยเขาก็จะรับช่วงสิทธิ์ ใช้สิทธิ์ไปไล่เบี้ยเอาอีกทีหนึ่ง เขาจะชดใช้เราเท่าไหร่เต็มจำนวนเท่าไหร่เขาก็จะใช้สิทธิ์ตรงนี้ไปฟ้องกับบุคคลที่มาทำละเมิดใครับ ครับครับ ครับ อ๋อ ครับ นทรัพย์สินของเขาที่เขาประกันไว้ได้ ถ้าตรวจสอบได้ว่าประมาท แล้วเรา ครับ
สามารถเรียกค่าเสียหายทั้งหมดได้ไหมฮะตาม จำนวน จริงได้ไหม อืม ครับ ก็ต้องพิสูจน์ตามความเป็นจริง เรื่องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นเราก็ต้องหาคนที่ทำเป็นคนละเมิดให้ได้ก่อน พอได้แล้วเราก็มาคำนวณในในความเสียหายเราขึ้นมาแล้วก็เราก็พิสูจน์ให้ได้ในส่วนนั้นว่า เราเสียหายจริง นะครับถ้าเรามีการฟ้องร้องศาลก็ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าเออเราเสียหายตามจำนวนที่เราฟ้องไปจริง ศาค่ะ ครับ ครับ ค่ะ ครับ ครับ อา ครับ อาจารย์ เรื่อง ค่าเสียหายนอกจากเรื่องรถแล้วเราสามารถฟ้องร้องด้วยไหม? ลจะให้ตาม นั้น
ว่าปกติเราใช้รถขับไปทำงาน แล้วเราไม่มีรถขับไปทำงานสูญเสีย รายได้ หรืออะไรอย่างนี้เพิ่มเติมด้วยอืม อืม เพิ่มเติม ค่าเสียหายเพิ่มเติม ครับ แต่ก็ ก็ได้หมดนะครับเพราะมันเป็นเป็นเหตุเกี่ยวเนื่อง
มาจากตรงนี้ครับ อาจารย์ครับสุดท้ายอาจารย์ว่ากรณีนี้ต้องมีคนรับผิดชอบไหมครับ
หรือว่าเป็นเรื่องของน้องฝนฟ้าฝน

เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ในสถานที่
นะครับแล้วก็สถานที่นั้นได้มีการใช้มาตรการพอสมควรหรือยัง
นะครับได้ดูแลตรงนี้เป็นที่ถูกต้องหรือยังนะครับ
ถ้ายังไม่ถูกต้องยังขาดตกบกพร่องยังเป็นความประมาทเลินเล่อนะครับ

มันจะมีกฎหมายชัดเจนออกไปนะครับ
คนเอารถมาจงมาจอดอะไรถ้าเกิดเสียหายขึ้นมา

ถึงแม้จะเขียนว่าผมไม่รับผิดชอบในความสูญหายนะ
พอรถเขาสูญหายไปเสียหายขึ้นมา

นะครับประเด็นนี้เดี๋ยวเราตามติดให้ต่อเนื่องนะครับ
หากมีคำถามเกี่ยวกับข้อกฎหมาย
สามารถสอบถามได้ที่สภาธนายความ
ใช่ค่ะให้เบอร์สายด่วนเอาไว้เลยนะคะ

ส่วนกรณีนี้เดี๋ยวเราตามกันต่อเรื่อยว่าผู้เสียหาย

ที่รถเสียหายจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อนะคะ